มาดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองที่มาเลเซียนะครับ
หลังจากที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งมาเลเซีย

นาจิบราซักอดีตน้ำมนตรีของมาเลเซีย
ดูเหมือนว่าชะตากรรมต้องขึ้นสารเป็นว่าเล่นนะครับ
ล่าสุดวันนี้เขาเดินทางไปขึ้นศาล
หลังจากที่ถูกตั้งข้อหาฟอกเงินเพิ่มอีกสามกระทง
เมื่อนำไปนับรวมกับข้อหาต่าง
ที่เคยถูกแจ้งความกล่าวหาก่อนหน้านี้
หากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง
นาจิปราศักดิ์นั้นอาจจะต้องถูกจำคุกสูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี

นาธิปราศักดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
ตกเก้าอี้จากการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เมื่อไม่กี่เดือนก่อน
ในวันนี้เขาเดินทางไปขึ้นศาล
โดยมีมวลชนสนับสนุนจำนวนไม่มาก
ไปรวมตัวให้กำลังใจ

นับตั้งแต่เขาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ขณะเดียวกันก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์

ถูกตั้งข้อหาในคดีอาญา
การขึ้นศาลในวันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขา
ถูกตั้งข้อหาฟอกเงิน สาม ข้อหา
ซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีอื้อเฉา
โดยนายนาจิปยืนยันต่อสารปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เช่นเดียวกับการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ที่นายนาจิปถูกกล่าวหาว่าลูกแก่อำนาจ
และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในตอนนี้นายนาจิปมีเจ็ดข้อหาติดตัว
โดยสี่ข้อหาแรกที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

มีโทษจำคุกสูงสุดข้อหาละ ยี่สิบ ปี
ขณะที่ข้อหาฟอกเงิน สาม ข้อหา
มีโทษจำคุกข้อหาละ สิบห้า ปี

มีโอกาสติดคุกสูงสุดถึง๑๒๕ปี
และอาจถูกปรับกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
หากสารพิจารณาว่าเขาทำผิดจริงในทุกข้อหา
โดยทั้งเจ็ดข้อหาเชื่อมโยงกับความผิดปกติ

เข้าบัญชีส่วนตัวของนายนาจิป
เป็นจำนวนกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท
แต่เงินก้อนนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่ง

เป็นผู้ออกมาแฉตั้งแต่ปี สองพัน
เข้าบัญชีส่วนตัวของนายนาจิป
สูงถึง สองหมื่นสองพัน ล้านบาท

รับมอบเรือยอดหรูมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ที่ถูกยึดไว้นอกชายฝั่งเกาะบาหลี
ของอินโดนีเซียตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์

น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการฟอกเงิน
ที่ทุจริตจากกองทุนนี้
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน